คุณครูท่านหนึ่งสอนออนไลน์ตื่นเต้นตรงไหน
คุณครูท่านหนึ่งสอนออนไลน์ไปที่โรงเรียน
และในห้องดนตรีไทยไม่มีใคร

จากนั้นคุณครูนักเรียนเต็มเลยหมดเลย

จากนั้นมาคุณครูก็เริ่มที่จะมีการสอน
ไปมามีเรื่องพิษวงศ์ปริศนาเกิดขึ้นครับ
รับไงก็เจอกันอีกแล้วนะลูกนะปึ้งปึ้งกริ้ง ก็ขานรับไง
ว่าไม่น่าจะใช่นักเรียน เพราะนักเรียนอยู่บ้าน กันหมดแล้วโอ้ ขนลุก ค่ะ

คุณครูท่านเดียวคือครูพิสาร

น้องนักเรียนก็อยู่ในโลกออนไลน์

เสียงระนาดนะฮะคือโดยเสียงระนาดเป็นจะเป็น
เหมือนรูดระนาดอันนั้นส่วนหนึ่ง

ใครยกระนาดขึ้นระหว่างปลึก

สายละนาดและตัวตัวไม้ละนาด

ตอบไม่ได้เลย คือเสียงดังมาจากตัวที่ชี้

แล้วในห้องมีคุณครูอยู่คนเดียว

ไม่มีคำตอบหรือเป็นไปได้ไหมว่า

น้ำหนักของไม้ละนาดเนี่ยมันจะทำมัน
หน่วงหน่วงทุกวันเอาวันนี้อย่าขาด

ข่าวครูอะเป็นไปได้ไหมว่า

แกถามเลยตกลงได้เรียน ไม่ทันแล้วคุณคุณเก็บคำถามไว้วันอื่นเถอะ

เหตุการณ์นี้มันมันเหนือคำอธิบายจริง

ห้องดนตรีไทยของมันแรงที่สุดอยู่แล้ว
ต้องตามดูนะว่าคลาสหน้าคุณครูไปสอนหรือเปล่า

จะไปที่อื่นไม่น่าจะอยู่ห้องเดียวห้องนี้คนเดียวอีกแล้ว